ซึ่งทั้งสองกระสุนเนี่ยนะฮะเป็นกระสุนของปืนเล็กยาวอย่างนี้
จะเป็นลักษณะอย่างนี้ตามรูปอย่างนี้นะครับ
มันเป็นไลเฟิลจู่โจมขนาด ห้าจุดห้าหก มมเนี่ย

แล้วก็กระสุนหัวระเบิดแบบสี่สิบมมเนี่ย
ไอ้หัวระเบิดแบบสี่สิบมอมอเนี่ย
มันสำหรับ ปืนยิงเครื่องยิงลูกระเบิดอะ
เราก็ไม่รู้เป็นไงเครื่องยิงลูกระเบิดอะ

หายจากคลังสรรพวุฒินะครับของนาวิกโยธินที่สัตหีบ

ตอนนี้ได้รับการตรวจสอบแล้วก็ได้ดำเนินการสามด้าน
คือหนึ่งเฮ้ยคำถามที่สังคมกำลังถามกันอยู่
การว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยมันคือคลังอาวุธ
มาตรฐานมาตรการรักษาความปลอดภัยมันจะต้องขนาดไหนเลยเหรอ

มันไม่น่าจะ ง่ายในการขโมยออกมาได้ ถูก
อย่างที่สองการเรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย
มาสอบสวนว่าเฮ้ยอะไรเกิดขึ้น
เพราะสิ่งที่หายไปไม่ใช่หลักร้อยไม่ใช่หลักสิบแต่เป็นหลักหมื่นนะฮะ
แต่ขณะเดียวกันก็ต้องติดตามตัวเจ้าหน้าที่คลัง
คนที่เป็นต้นเหตุขโมยกระสุนปืนเนี่ยออกไป
ซึ่งก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปทำการตรวจค้นบ้าน
ปรากฏว่าพบกระสุนปืนอยู่บางส่วนที่ยังมีการตกค้างอยู่ นะฮะ
ถือว่าเอาละเมื่อเจอในบ้านเนี่ย
ก็ส่วนหนึ่งก็คือพยานหลักฐานแล้วล่ะว่ามีการเอาไปจริง
ส่วนเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวเนี่ยณตอนนี้ยังคงหลบหนีอยู่นะฮะ
โดยปิดเครื่องมือสื่อสารทั้งหมดเลย
กรณีนี้เนี่ยได้ให้ส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าในพื้นที่
คาดว่าจะหลบซ่อนตัวอยู่ซึ่งคาดว่ายังอยู่ในประเทศนะครับ
ยังไม่หลบหนีออกนอกประเทศก็คือยังอยู่ในในประเทศไทยของเราเนี่ยแหละ
แล้วก็เข้าไปในพื้นที่คาดว่าตอนนี้ยังไง
เขาต้องหลบซ่อนตัวให้ได้นานที่สุด
ซึ่งคาดว่ามีเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ

แล้วมันไม่ใช่เป็นกระสุนที่มันมาใช้ ในเล็กๆนะ ค่ายทหาร
ความรักษาความปลอดภัยมันสูงกว่าอยู่ตามบ้านถูกไหม
จริงแล้วมันเป็นกระสุนที่มันต้องไปใช้เฉพาะกิจ
และตอนนี้ถ้าสมมุติเราพูดแบบตรงไปตรงมา
สถานการณ์ช่วงนี้ไม่ใช่สถานการณ์ปกติ
ถ้าเราพูดกันตรงตรงตรงในช่วงที่

สถานการณ์ช่วงนี้มันไม่ใช่สถานการณ์ปกตินะครับ
เพราะว่าเราก็ได้ติดตามดูในที่สุดแล้วเนี่ย

เพราะไปขายปุ๊บก็ต้องไปอัพสเตจสเตจแบงค์

ของธนาคารผู้ต้องหาเนี่ยเพราะว่าเฮ้ยสรุปแล้วมีการลักลอบดำเนินการลักลอบนำกระสุนปืน
เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวเนี่ยได้ขาดราชการไปตั้งแต่วันที่ห้าถึงยี่สิบกรกฎาคม
เป็นเวลาสิบห้าวันแล้วฮะซึ่งถือว่าเป็นการขาดราชการ
ต้นสังกัดเนี่ยก็จะทำเรื่องไปถึงกระทรวงกราโหมก่อนตอนนี้

แล้วก็ให้นายทหารพระธรรมนูลไปขออนุมัติศาลทหารออกหมายจับ

ซึ่งทางกองทัพเรือเนี่ยก็ได้แจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปไว้อีกทางหนึ่งแล้วด้วย
วันนี้ทางกองทัพเรือเขาบอกเลยฮะว่าเขาไม่เคยนิ่งนอนใจ
แล้วก็จะตาม ผู้กระทำความผิดมาลงโทษทางวินัยและทางอาญา
นะ อะก็ต้องติดตามไป

มันไม่ใช่เฉพาะช่วงนี้เท่าที่วันนี้ดูข่าวก่อนเข้ามานะข่าวเย็นไทยรัฐ
เขาก็ทำกันมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ
แต่ก็คือเหมือนเป็นการซื้อมาขายไป

ใครอะใครใครใครซื้อ

กระสุนแบบนี้มันไปใช้ปืน

แม้กระทั่งปากกายังปากกาเป็นปืนยังมีขายเลยค่ะ
แต่วันนี้คุณภาพชีวิตหรือความปลอดภัยในชีวิตของเรา
เราต้องดูแลเซฟตัวเองให้มากที่สุด
ในเมื่อรู้ว่าเนี่ยดูสิขนาดกระสุนซึ่งมันอยู่ในค่ายทหาร

แต่ก็อยู่กันอย่าง

ปาดรถหน้ากันนิดหน่อยก็ยิ้ม

จริงเราไม่รู้เลยว่าคันใดมีปืนอะไรพกอยู่บ้าง